เอาล่ะคุณผู้ชมไปที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ
ไปดูภาพหวาดเสียวกรณีที่รถเครนคือเขาก็ขับรถมา

เกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารสายเคเบิล
ทำให้เสามันล้มลงมานะคะ

โดยคลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์คลิปนี้ไปที่เพจเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะ
เพจเพจหนึ่งแล้วก็มีการระบุข้อความบอกว่า

ล้มไหมคะเดี๋ยวเฉลยตอนจบนะว่าล้มหรือเปล่า
คุณผู้ชมเพจนี้เนี่ยนะเขาระบุข้อความบอกว่า
ขับรถแบบนี้ต้องประจานเฉพาะพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
โดยในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นรถเคลนบรรทุก
บ่อพักท่อซีเมนขนาดใหญ่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งแขนของรถเคลนมันยกสูงขึ้นกว่าตัวรถ
แล้วขณะที่รถกำลังขับออกสู่ถนนใหญ่เนี่ย
คุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะปรากฏว่าแขนของรถเครน
มันไปเกี่ยวเข้ากับสายเคเบิลสายโทรศัพท์สายสื่อสารต่างแบบนี้ค่ะ
โยกไปโยกมาคนแถวนั้นเขาก็หวาดเสียวกันนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันล้มลงมาเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบของทีมข่าวนะคะ
คือมีคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นบริเวณหน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ริมถนนเจ้าฟ้าตะวันตกตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เคลนคันดังกล่าวกำลังเลี้ยวรถออกจากบริษัท
มุ่งหน้าไปอย่างห้าแยกฉลอง
แต่ปรากฏว่าแขนของรถเครนนะคะมันไปเกี่ยวค่ะ
เกี่ยวเข้ากับสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า
เจ้าของคลิปบอกว่าแหมเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนจบ
เพราะว่าต้องเลี้ยวรถเข้าโลตัสไปเสียก่อน

คือเจ้าของคลิปบอกว่าเขาไม่เห็นตอนจบ
แต่คนที่มาเม้นต์ในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นตอนจบ

เสาแรงสูงของไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
เสาสื่อสารหักสองต้น
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ซึ่งเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ดำเนินการแก้ไขไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ไม่เอาลงเนอะมันก็เกี่ยวสิฮะ
คือขับเนี่ย เขาคงไม่เห็นรถของตัวเอง

เกี่ยวนิดเกี่ยวเยอะก็ไม่ได้เลยนะ
ถ้าเกิดว่ามันพังลงมาคือเรื่องใหญ่เลยนะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีไฟฟ้ารัดวงจร
มีเกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องใหญ่

ถ้าสมมุติว่าล้มตอนที่รถขับมาพอดี